หนุ่มโวยเสร็จไวขอใช้สิทธิ์คนละครึ่งโอ้โหคลิปนี้ออกมานะ
ข่าวแบบนี้ทำไมต้องเอามาให้ดูมันมีหลายแง่มุม
โดยเฉพาะเรื่องแง่มุมของกฎหมายดูก่อน

คุยกันเนี่ยในไลน์เนี่ยผมก็เลยมา
ผมตีหม้ออะพี่ผู้ชาย
คุยกันว่าพันสองรอบหนึ่ง
ถ้าเสร็จเร็วอะขอเบิ้ล ขอเบิ้ล อยู่
อยู่ภายในเวลาสี่สิบนาที

ก่อนจะมาคุยรายละเอียดแล้วเพราะผมเคยเจอแบบนี้มาแล้ว
ถ้าจะเบิ้ลก็คือต้องจ่ายเพิ่มไง เนี่ย จริงๆแล้ว
จริงเขาก็เขียนว่าน้ำหนึ่งใช่ไหมในนั้น
ก็คุยกันแล้วคุยกันแล้วในไลน์
คุยกันในไลน์แล้ว จริงๆ ถ้าพี่จะเบิ้ลพี่ก็ต้องจ่ายเขาเพิ่ม ไม่ไม่

ไม่ได้ ไม่ได้ ป้าสองนาทีมันไม่ได้ไง นี่ผมไม่จ่ายด้วยแล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเจอที่อู่แค่นั้นเอง สองนาทีให้

เมื่อกี้ที่ฝ่ายหญิงตะโกนขู่ก่อนจาก

พอคลิปนี้ออกไปนะคุณผู้ชมฮะ

บอกว่าจะใช้สิทธิ์คนละครึ่ง

ผู้ชายก็อ้างบอกว่าเขาตกลงแล้ว

ฝ่ายชายเนี่ยอาจจะไม่ผิดเรื่องค้า
แต่ผิดเรื่องสนับสนุนให้มีการค้าประเวณี

ถูกดูหมินเกลียดช้างมีความผิดหมินประมาท

อาญามาตราสามร้อยยี่สิบแปดระวังโทษ

สุดท้ายทั้งคู่ไปฟ้อง
ใครก็ไม่ได้เพราะทำผิดกฎหมาย
นะครับและที่สำคัญจะโดนทั้งคู่ด้วย

ดังนั้นนะฮะไม่ใช่ผู้เสียหาย